ดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเขาบอกว่าเป็นเรื่องเตือนภัย
สำหรับใครที่นิยมใช้พวกแผงโซลาเซลพวกพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ
มันมีหลายคนนะที่เลือกจะประหยัดพลังงานแล้วก็หันมาใช้พลังงานทางเลือกแบบนี้
มีบ้านหลังหนึ่งติดแผงโซลาเซลค่ะแต่กลายเป็นว่าแทนที่จะได้ช่วยประหยัดพลังงาน
แผงโซล่าเซลล์เนี่ยเกือบจะเผาบ้านเขาทั้งหลังแล้วคุณผู้ชมดู
ไฟทั้งลุกทั้งปะทุทั้งระเบิด
นั่นเห็นไหมตะโกนแผงโซลาเซลล์หรือเปล่า
คือผู้หญิงคนนี้อยู่บ้านข้างนะแต่ก็คือถ่ายคลิปเอาไว้เพราะว่าเห็นเหตุการณ์
แล้วก็พากไปด้วยแล้วก็พยายามตะโกนบอกให้ดับไฟช่วยดับไฟหน่อยแต่ทำยังไงเนี่ยคุณผู้ชม
ก็มีคนพยายามเอาไอ้ สารเคมีที่เป็นถังดับเพลิงไปฉีด ดูเหมือนจะดับใช่ไหม เดี๋ยวดู มันดับไม่สุด มันปะทุขึ้นมาอีกปะทุซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยขนาดฉีดเข้าไปต่อมันก็ยังปะทุขึ้นมาอีก
บอกว่าให้มาช่วยตรวจสอบให้มาช่วยดับไฟหน่อย
ซึ่งเรื่องนี้เขาบอกว่าเป็นอุทาหรณ์เลยนะสำหรับใครที่ติดแผงโซล่าเซลล์เนี่ย
ต้องตรวจสอบดูให้ดีเห็นไหมคุณข้างบนหลังคาเนี่ย
โซลาเซลเป็นแผงเลยเห็นใช่ไหมคะ มันยังคงมีความร้อนมีกระแสไฟฟ้าเดินอยู่ไง
เออแต่ทีนี้เขาบอกว่ามีผู้รู้ด้านพลังงานทางเลือกอะค่ะ
เขามาให้ความเห็นนะว่าจริงแล้วเนี่ย
งโซล่าเซลล์แบบนี้ไม่สามารถทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะ
แต่มันน่าจะเกิดจากแบตเตอรี่ที่เก็บประจุไฟฟ้าระเบิดขึ้นซะมากกว่า
อะตอนนี้เอาเป็นว่าดับไฟได้เรียบร้อยแล้ว
แต่สาเหตุที่แท้จริงจะเป็นเพราะว่าแผงโซล่าเซลล์
หรือว่าแบตที่เก็บประจุไฟฟ้ากันแน่
เดี๋ยวรอตรวจสอบให้อย่างชัดเจนอีกทีหนึ่ง